เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพบางภาพที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการรวมตัวกันและการสาดน้ำสงกราน
ซึ่งจริงเป็นข้อห้ามอยู่แล้วนะมาตรการในการที่จะงดสาดน้ำสงกราน
แต่ที่นี่เป็นคลิปออกมาและตอนนี้นายอำเภอเต้นแล้วนะ
ไม่ได้เต้นตามเหล่านี้นะเต้นโดยไปแจ้งความไว้แล้วด้วยนะครับ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันหน่อยเนี่ย
คลิปนี้ไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าเพจดังที่เอามาโพสต์ลงเนี่ย
ไม่ได้โพสต์แล้วก็มีเสียงเข้ามานะครับ
แต่เราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้
บางคนนึกว่าเป็นภาพเก่าเมื่อสองปีก่อนหรือเปล่า
กำลังจะถามว่านี่คือภาพเก่าคือภาพปีนี้ภาพปัจจุบันจริงเหรอ?
ปัจจุบันปีนี้งานบุญด้วยคุณ
มีการสาดน้ำกันด้วยมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
แล้วก็มีไม่ปิดปากไม่ปิดจมูกกันด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
ก็มีชาวบ้านกำลังเล่นสาดน้ำ
เครื่องดื่มแอลกอฮอลกันอย่างสนุกสนานนะฮะ
แล้วก็เต้นไปกับรถเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะครับ

พร้อมกับระบุพิกัดบอกว่าบ้านนากับแก้นะ
หมู่ห้าตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองสกลนครจ้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ

โดยหนึ่งในผู้ร่วมขบวนแห่ได้ไลฟ์บรรยากาศ
ของพิธีแห่น้ำแห่ไฟรอบหมู่บ้าน

งานผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ

คือหลายคนที่เข้าไปดูแล้วก็คอมเมนต
บอกว่าคือการจัดงานบุญไม่ผิดหรอก
แต่เรื่องของการที่คนเราไม่ปฏิบัติตามมาตรการ
ในการเฝ้าระวังโควิดสิบเก้าเนี่ยมันอาจจะผิดนะฮะ
ซึ่งหลังจากโพสต์ถูกแชร์ออกไปนะครับ
ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลย
และอย่างที่บอกไปพอโพสต์นี้

นายอำเภอเต้นจ้านะฮะนายอำเภอเมืองสกลนคร
คือนายอำเภอวีระเริกวานิสกุลนะครับ
ในฐานะผู้มนวยการศูนย์ปฏิบัติการ
ควบคุมโรคติดต่ออำเภอเมืองสกลนคร
ไปไหนล่ะคุณไปสพดงมะไฟ
สถานีตำรวจดำเนินการเอาผิด
กับคนที่กาดตกกลุ่มนี้แล้วนะครับ

กำหนดให้การรวมกลุ่มบุคคลหมู่มาก
ต้องขออนุญาตจากศูนย์ปฏิบัติการ

แล้วก็ถือเป็นการฝ่าฝืนพรบควบคุมการโฆษณา
โดยการใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต
พอเป็นแบบนี้แล้วนะคุณ
พอนายอำเภอใช่ไหมไปแจ้งกับทางสพ.
ทีนี้ก็ร้อนค่ะร้อนอีกเพราะว่าอะไร
ผู้กำกับสพก็โดนเด้งเหมือนกัน

เรื่องนี้พลตำรวจตรีสมประสงค์พิมพิลา
มีคำสั่งย้ายผู้กำกับสพดงมไฟ
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ทางสปก.
ใช่นะฮะจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
อันนั้นที่สกลนครนะครับที่ขอนแก่นเขาก็มีการโชว์ โพสต์คลิปกันเหมือนกัน
บอกว่าที่นี่ขอนแก่นหาเห็ดไปทั่วนอพี่น้องเฮา
พากันย่านติดโควิดคือไม่พากันกลัวติดโควิดเลยเหรอ
วันที่สิบสี่เมษายนประชาชนต่างพากันตั้งวงกินเหล้า
ลงเล่นน้ำในคลองไม่เกรงกลัวโควิด สิบเก้า
เจ้าหน้าที่ออกมาเตือนก็ไม่ฟังพิกัดนะครับคลองส่งน้ำบ้านศิลาโกธาจังหวัดขอนแก่นนะครับ
จากนั้นทางเจ้าหน้าที่สพเมืองขอนแก่นโดยชุดปราบปรามลงพื้นที่ในการตรวจสอบ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มวัยรุ่นที่มั่วสุมกันลงเล่นน้ำบริเวณคลองส่งน้ำบ้านศิลาโกธานะครับ
เจ้าหน้าที่มาพบว่ามีการรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมากทั้งเด็กและผู้ใหญ่รวมถึงมาเป็นครอบครัว
ก็พากันลงเล่นน้ำในคลองชมประธานโดยไม่มีมาตรการในการป้องกันโควิด
ไม่มีการเว้นระยะห่างนะครับไม่สวมหน้ากากอนามัย
ตำรวจก็แจ้งเตือนเกี่ยวกับประกาศคำสั่งของจังหวัดขอนแก่น
เรื่องของการห้ามฝ่าฝืนนะครับเรื่องของพรบโรคติดต่อ
พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง
ก็ขอความร่วมมือให้ประชาชนกลุ่มดังกล่าวนั้นแยกย้ายกลับบ้านกันทันทีนะครับ
เราช่วยกันนะ ช่วยกันหน่อยนะฮะไม่ประมาทกาดไม่ตกนะครับ ใช่ ค่ะใช่